แล้วเช้าเมื่อวานค่ะมีสิ่งไม่พึงประสงค์เลย

ปูนขนาดใหญ่คุณมันร่วงลงมา

มันเหมือนเป็นขอบบัวของโครงสร้างด้าน
ใช่แต่คุณด้วยความสูง

แล้วคิดดูถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีอะ
ตายสถานเดียวเนี่ยมีคนเขียนเอาไว้เนี่ยเห็นไหม

มันเกิดจากอะไรถึงได้หล่นลงมาแบบนี้

ลาเร่งด่วนค่ะคุณรถเยอะมาก

จังหวะที่มันร่วงป๊าบลงมาที่พื้นเนี่ย

คนโพสต์เขาก็บอกว่าตกมาจากสถานีรถไฟฟ้า

ดีไม่โดนใครพี่รถเมยกมาวางข้างถนน

ผู้บริหารรถไฟฟ้า บี ที เอส ออกหนังสือ
ชี้แจงเลยค่ะว่าไอ้วัสดุที่รั่วลงมาเนี่ย

ติดตั้งอยู่ด้านข้างอาคารสถานี

เพราะว่ามีน้ำรั่วซึมจากบริเวณใกล้เคียงค่ะ
เขาก็บอกว่าไปแก้ไขทำความสะอาด
แล้วก็ตรวจสอบแผ่นบัวขอบอาคารทั้งหมดแล้ว รวมทั้งดำเนินการตรวจสอบแผ่นบัวขอบ ค่ะ

เพื่อให้มั่นใจว่าทุกจุดในสถานี
มีความสมบูรณ์และใช้งานได้อย่างปลอดภัย
จริงก็ต้องตรวจทุกสถานีของรถไฟฟ้า